อาเนี่ยคว้าชามข้าวเซรามิกนะฮะ
ทุบหน้าหลานจนกระทั่งหลานเลือดอาบหน้าเลยนะครับ

ทำไมอาถึงต้องโมโหร้ายขนาดนี้
คือถ้าขนาดนี้แปลว่าทุบจนแตกคาหน้าใช่ไหมคะเนี่ย

โชคดีนะว่าหลานไม่ถึงตายนะฮะ

ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยในพื้นที่

นายอาธิยาผู้ชายคนนี้

นายอาธิยาเนี่ยหรือในช่ำ

ที่แก้มซ้ายด้วยอีกหนึ่งแผลครับ
เลือดอาบหน้าเลือดท่วมเลยครับ
นอนอยู่หน้าบ้านที่บ้านควนล้อม
ในพื้นที่ทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช

แล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลทุ่งใหญ่
เย็บสิบสามเข็มนะฮะ

ร้องไห้ร้องห่มที่โรงพยาบาลนะครับ

ตำรวจสภ.ทุ่งใหญ่เข้าตรวจสอบครับ
ถามเบื้องต้น แฟนสาวคนเจ็บเล่าให้ฟังบอกว่า ย้อนกลับไปเมื่อวานประมาณสักเที่ยงเที่ยงครับยี่สิบสองกันยา ตัวของเธอและแฟนหนุ่มในช่ำ กลับเข้ามาช่วงพักเที่ยงมาที่บ้านก่อน
หน้านั้นไปรับจ้างแบกปาล์มน้ำมัน พอมาถึงบ้านไปเจอญาติ
กินข้าวอยู่ถือชามข้าวมาแล้วบอกเลยบอกว่า ช่ำ มึงอัดคลิป
กูทำไม ลบคลิปเดี๋ยวนี้ ไม่ทันได้ตอบไม่ทันได้อธิบายครับ
ที่กำลังกินอยู่เนี่ยเป็นถ้วยเซรามิกนะ ฟาดลงบนหน้าฟาด
ลงบนหัวไม่ยั้งการใช้ความรุนแรงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
นะฮะแต่ตอนนั้นจังหวะนั้นเนี่ย อาร์ เอ็กซ์ ไม่รู้คิดอะไรทำไมถึง
ต้องทุบไม่ยั้งเลยฮะจนเลือดอาบหน้าหลานเนี่ย
หลานร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วหมดแรงนอนอยู่หน้าบ้าน
ส่วนตัวของแฟนคนเจ็บฮะ นางสาวลัดดาวัน
ปรากฏว่าถูกนางสาวจอยซึ่งเป็นแฟนของเอ็กซ์
ตบเข้าที่หน้าหลายครั้ง กลายเป็นว่าศึกครั้งนี้
ผู้ชายสู้กับผู้ชายผู้หญิงสู้กับผู้หญิง

ตัวของนายเอ็กซ์ทำร้ายตัวในช่ำ
ทำร้ายนางสาวละดาวันแฟนในช่ำ
ทำไมถึงต้องเกิดเหตุรุนแรงแบบนี้ด้วย

ช่วงค่ำยี่สิบเอ็ด กันยา ก่อนที่จะมาเกิดเหตุการณ์นี้ตอน
ช่วงเที่ยง ยี่สิบสอง กันยาเนี่ยนะฮะ ช่วงหัวค่ำ ยี่สิบเอ็ด กันยา
ในเอ็กซ์บ้านอยู่ติดกันเลยกับคนเจ็บครับ
เดินมาหาเดินมาหาคล้ายกับอาการเมาด้วย
แล้วพูดเสียงดังจู่ไล่ให้ในช่ำออกจากบ้านครับ
ซึ่งบ้านหลังนั้นเป็นบ้านของปู่ซึ่งท่านตายไปแล้ว

ช่ำก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาอัดคลิปเอาไว้

นั่นคือที่มาที่ไปคลิปที่อัด
นั่นคืออัดวินาทีที่นายเอ็กซ์มาโวยวายมาไล่ให้ออกจากบ้าน
แล้วท่าทางคล้ายคนเมา แล้วก็ทะเลาะกันเสียงดังครับ
ในเอ็กซ์ไม่พอใจที่เห็นว่าอัดคลิป

ก็เลยเดินกลับมาหาเรื่องอีกรอบหนึ่ง
ในวันถัดมาแล้วก็เกิดเหตุการณ์บานปลาย
ฟังนางสาวรัตวาวันซึ่งเป็นแฟนของคนเจ็บเล่าเพิ่มเติม
ฮะ อ๋อแค่นั้นนะนะ แล้วถึงในถ้วยกระเบื้องนั้น
มันมีกับข้าวกับอะไรอยู่ไหม หรือว่าเป็นถ้วย มี
เปล่า แกใส่แกใส่ข้าวอะที่กินข้าวอะไรตึ้งแกก็เยอะจ้ำมาตึ้งแกก็ปาหน้าตรงนี้เลย ปาเข้าหน้าเต็มๆเลยฮะ

ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะโอ้โหคุณดูสิแถบหน้าด้านซ้าย

ไว้แบบนี้นะฮะ เล่าให้ฟังบอกว่า อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยชอบมาหาเรื่อง

เรื่องทั้งผู้จาระรานบ้างทำทีมา

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปสอบถามเพิ่ม

ตอนเกิดเหตุเนี่ยมาด่าทอเรื่องคลิปบอกว่ามึง

ให้ผมลบผมไม่ยังทันยังไม่ทันได้อธิบายเขาก็มาทำร้ายผม

ว่ารอบนี้ทำไมเขาต้องทำกับผมแบบนี้

ยังถูกเมียของอาเนี่ยมาตบหน้าอีกต่างหากและยังข่มขืน

ว่าอย่าให้ใครเข้ามาช่วยเด็ดขาดรอบนี้

กันก็เถอะขอเอาเรื่องถึงที่สุดผมรับไม่ได้
ได้
ป้าอยู่ พอตับป้าก็เก็บไปถึงเรีย พอเรีย

ว่าเรื่องตัวแกว่าผม

แก แกยิบผมคืนนั้นนี่

บ้านป้าไว้เกเรที่ว่าอย่า อย่ามามั่ว

จริงอยากให้

ทำไมต้องมาทำแบบนี้ด้วยเรื่องถ่ายคลิป

นี้ ทางคดีครับตำรวจสภ.ทุ่งใหญ่

การดีขึ้นก่อนและให้เขาไปแจ้งความก่อน

รวบรวมพยานหลักฐานก่อนดำเนินการตาม